ย้ำอีกครั้งนะน้องเยาวชนครับช่วงนี้ก็ให้กักตัวอยู่บ้าน
จะได้ปลอดภัยจากโรคแต่เด็กมหนึ่งเด็กผู้หญิงคนนึง
ไม่ยอมอยู่บ้านไปตบกับคู่อริเหตุผลคือเขาบอกว่าคู่อริคนนี้
ไปมีอะไรกันกับแฟนเก่าของเขา ธุระเขาสำคัญมากกว่าโควิด
ขีดเส้นใต้ว่าแฟนเก่าแต่ทำไมถึงต้องไปตบกันขนาดนี้

คลิปนี้เถียงกันอยู่ทะเลาะกันอยู่ถามก่อนถามกันอยู่นะถามกันอยู่
ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเขาก็โพสต์คลิปนะฮะเป็นเด็กหญิง
สองคนยืนโต้เถียงกันริมถนน
ก่อนจะเอานี่สักพักหนึ่งเดี๋ยวกระชากผมเลย
มีการกระชากผมตบกันเลยทีนี้
ผู้หญิงเสื้อขาวเนี่ยไปต่อว่าน้องเสื้อแดงเนี่ย
เหมือนบอกว่าเสื้อแดงเนี่ยนะไป

ไปมีอะไรกันกับอดีตแฟนเก่านะฮะ
ซึ่งรอบมีเพื่อนห้าหกคนยืนเชียร์อยู่

สุดท้ายก็เด็กเสื้อแดงต้องยอมยกมือขอโทษ
ไม่งั้นคงจะหนักกว่านี้ค่ะไป
ไปฟังเสียงไปดูบรรยากาศอีกทีหนึ่งนะครับ
กูนุกเลย อยากใจไม่เรียนนะวะ ทำได้ไหม กันเละกันเละรุนจะมาเขาไม่ใช่เดียวกับมึง เขามาเยอะสุดท้ายเสื้อแดงต้องยกมือไหว้ขอโทษนะครับ
จากการตรวจสอบพบว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
ถนนหลังสนามบินกระบี่ในพื้นที่อำเภอเหนือครองที่กระบี่ครับ
ผู้หญิงทั้งสองคนเรียนอยู่ชั้นมหนึ่งทั้งคู่

แต่ปัญหาเรื่องของไปมีสัมพันธ์กันกับผู้ชาย

ก็ถูกวิจารณ์เยอะไม่เหมาะสม

แล้ว ตะโกนใส่ กันนี่แบบใกล้ๆนี่ ตัก เตือน
ตักเตือนระวังเรื่องของโควิดด้วยนะ
ใส่หน้ากากอนามัยด้วยแล้วกันนะครับ